สิ่งศักดิ์สิทธิ์บางทีก็ร้อนต้องการหาอะไรเย็นเหมือนกัน
มีคนไปแก้บนกับไอ้ส้มฉุน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดทรงเสวยแล้วทำยังไง
เอาน้ำแข็งใสไปแก้บนคลายร้อนเลยจ้า
เห็นไหม ส้มฉุนเนี่ยยืนตากแดดตากลมทั้งวันทั้งคืน
คนก็เลยเอาน้ำแข็งใส่ไปแก้บน
วางแป๊บเดียวโอ้โห ละลาย เป็นไง

มาที่นี่เลยหน้าลานไอ้ส้มฉุนนะคะ ที่จังหวัดชัยนาทครับ
วันนี้มีคนดวงเฮงดวงดีคือคุณพิชยาอัศวจิระปกรณ์
เขาเป็นคนดวงเห็งนะคะเขามาพร้อมกับเพื่อนอีกยี่สิบคน
นำน้ำแข็งใสหนึ่งร้อยถ้วยเอามาถวายไอ้ส้มฉุน

เป็นร้อยค่ะเพราะว่าถูกรางวัลไปในงวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
คุณพิชยาเล่าให้ฟังว่าตัวเขามาขอพรกับไอ้ส้มฉุน
และขอพรให้ปลดหนี้ได้
จากนั้นไปซื้อลอตเตอรี่มาสิบกว่าใบ
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่สองแล้วก็รางวัลเลขท้ายสามตัว
แล้วก็ตัวหน้าอีกสามตัว
ตัว โหอะไรจะดวงดีขนาดนั้น เออ โอ้แล้วนี่ โอ้โฮสุดๆอะ
แต่ละคนร้องซีดซาดเลย โอ้สูดไอ้น้ำแข็งใส โอ้โหเพราะว่า แล้วจริงๆได้เงินรวมกันอะเกือบครึ่งแสนนะคุณ

เธอก็เลยนำน้ำแข็งใสมาแก้บน
แล้วก็ให้ชาวบ้านแถวนั้นได้กินคลายร้อนกันไปด้วยนะคะเป็นการทำทาน
ไปในตัวเนาะหลังจากแก้บนเสร็จไม่พลาดยังไงจุดเลยจุดประทัดจ้ะ
จุดประทัดเสียงทายและก็เอาจุดหมายปลายประทัดนี่แหละ
ไปต่อยอดในการซื้อลอตเตอรี่งวดหน้า หลายๆคนเข้ามาขอถ่ายรูปหน่อย
ไม่ได้ขอถ่ายรูปเธออย่างเดียวขอถ่ายรูปนี่จุดหมายปลายประทัดค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่องวดถัดไปอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลวันพรุ่งนี้นี่ไง
แต่มันวิ่นอยู่เนอะ มันวิ่น มันมันวิ่งยังไงครับ
มันวิ่นไม่ใช่มันวิ่งแหม
ผมหูผมไปในทางนั้นใช่ไหม

คุณวิ่งออกกำลังกาย
คุณเสี่ยงมากเลยนะคะที่จะไปเข้าไปใกล้ตำรวจตั้งแต่เปิดไปที่สามแล้วอะค่ะ

ไม่ต้องวิ่งค่ะมันวิ่นมันวิ่นมันดูขาดวิ่นนะคะ
ความที่ว่าผมชอบคนในเครื่องแบบนะผมพยายามพูดให้มีเข้าทางนะ
เอาการที่เราไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบนี่นะคะ
นอกจากขอโชคขอลาบแล้วบางทีไปขอให้ธรรมาค้าขึ้น